ในช่วงนี้พื้นที่ข่าวก็อยู่กับเรื่อง
ไข้หวัดโควิด สิบเก้า นั่นแหละครับ

แต่ว่า ข่าวอื่นๆก็ไม่ควรจะทิ้ง
ข่าวอื่นๆเราก็ควรจะต้องติดตามกันต่อ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
อย่างข่าวที่คุณลสลินเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ข่าวเรื่องการถือครองที่ดิน ของคุณทวีไกรคุป
อยู่อยู่ขึ้นมาปรากฏว่าคนที่เขาไปตามเรื่องนี้
ก่อติดเรื่องนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ตอนนี้เพิ่งเดินทางกลับออกมาจากตำรวจปอท.

เพราะว่าสำนวนคดีไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้คุณวีระสมความคิด
ออกมาจากสำนักงานของตำรวจปอทแล้วนะครับ
จะได้สอบถามว่าตกลงเรื่องนี้ล่าสุดเป็นยังไง

สวัสดีครับพี่สุภาพครับ ครับ
ตกลงไปยังไงเมื่อกี้ไปอไปปอทมาเหรอครับ
ปทศครับไม่ใช่ปอท.
นะครับตำรวจป่าไม้เดิมนะครับ
ตามเรื่องปารีนาแล้วก็มา
เซ็นชื่อใน
บันทึกนะครับการลงตรวจพื้นที่

กรณีจอมบึงแต่เมื่อวันเอ่อ
พฤหัสที่แล้วเนี่ยนะครับ
ผมไปตามเรื่องนะครับ

เห็นหน้าแกแล้วผมก็เห็นหน้าแก

สืบสวนสอบสวนไปถึงไหนครับแกก็แอมบอกว่า
สำนวนไม่อยู่ครับบอกเอ้าแล้วสำนวนไปไหนอะ
ผู้กองเป็นเจ้าของสำนวนเนี่ยส่วนกลางเข้ามาเอาไปแล้วครับ
เอ้ยเขามาเอาไปได้ยังไง เอ้ยหน้าที่ของ เอ่ เออ
ผู้กองก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบสินะตามปวิอาญาเนี่ยผู้กองอำนาจ
เต็มที่อยู่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยเขาให้เอาไป ครับ
เขาจะไปประมวลเรื่องผมบอกว่าแล้วประมวลเรื่องได้ยังไง
มันยังไม่เสร็จ เขามีสิทธิ์อะไร ตามกฎหมายเนี่ย
ตามปวิอาญาผู้กองเท่านั้นนะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็เขาไม่มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวน เขาให้ผู้กองทำเป็นหลัก
นะครับเออไม่มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวนจากส่วนกลางมา
ช่วยมาเกี่ยวข้องอะไร นะครับ แล้วก็ถามไปถามมา ไหน ครับ
ขอดูหลักฐานสิอืมดูหนังสือที่ว่าที่เขามาขออ่า
ให้เอาไปส่วนกลางบอกไม่มีครับเอ้า เออ ไม่มีได้ไงอะ
อ่าฮะ เขาสั่งการด้วยวาจาเอายิ่งไปกันใหญ่เลยเฮ้ยเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องการสั่งการด้วยวาจาครับ
ถ้าสั่งการด้วยวาจาเช่นผู้บังคับบัญชาสั่งให้ผู้กองประดิษฐ์นะ
ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะให้ผู้กองประดิษฐ์ไปดูที่ว่านะ
ไอ้คนนี้นะที่เขามาแจ้งความนะหรือไปตามตัวผู้ต้องหา
อย่างนี้เขาสั่งวาจาได้ผู้บังคับ บัญชานะ แต่ถ้าผู้บังคับบัญชาจะมาสั่งให้เอาสำนวนของผู้กองไปเนี่ย ครับฮะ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

ผมว่ามันมีการวางแผนกันตั้งแต่ต้นนะ

มีที่ไหนเนี่ยไปให้ผู้กองแก่เป็นคนรับผิดชอบสำนวนสำคัญขนาดนี้
ตำรวจที่ ยังรับราชการอีกหลายปีไม่มีใครยอมรับเผือกร้อนเรื่องนี้เลย
เต็มที่แล้วมาดึงของแกไปอีกเออดูสิครับ

หน่วยงานไหนรับผิดชอบตอนนี้ไปอยู่ที่หน่วยงานไหน
ไม่มีใครรับผิดชอบเลยหายหัวกันหมดนะครับ
เอ๊ะผมงงมากนะผมงงมากว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง
มันยังเกิดในพศนี้ดูสิครับนะ เออ อืม
แล้วคุณวีระจะทำยังไงต่อครับเนี่ย
ผมก็ต้องตามจนเจอครับพี่สุภาพนะ แล้วถ้าตามจนเจอแล้วผมก็จะต้องหาเหตุผล
ว่าใครเป็นคนสั่งคนแรก สั่งมาด้วยเหตุผลอะไร
วันนี้ผมมาปทศผมยังคุยกับพนักงานสอบสวนปทศ.
พนักงานสอบสวนปทศเขาก็ยังบอกว่าเออมันก็พิลึกนะ
เพราะว่าถ้าจะเอามาให้ปทศทำเนี่ย
นะเรื่องมันถูกส่งมาตั้งแต่วันที่เข้าส่วนกลางตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาเนี่ย
ป่านนี้นะมันจะต้องไปที่บชกแล้ว
กองบัญชาการสอบสวนกลางเพื่อตั้งแท่นสั่งส่งให้กับพบตรเซ็นคำสั่งใช่ไหมครับ

กองบัญชาการสอบสวนกลางก็ยังไม่เคยยังไม่เห็นเลยสำนวนนี้
ครับ คือผมเคยเจอแต่

อันนี้เนี่ยถอยไปอธิบายอีกที
คือคดีของคุณทวีไกรคุป ที่ คุณวีระไปแจ้งความ ครับ ส่วนพื้น
ใช่ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา
ถือครองที่ดินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะคดีนี้
ไร่ครับ หนึ่งพันสามสิบหนึ่งพันกว่า
มีทั้งที่ดินป่าไม้ถาวรที่ดินที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
และก็ที่สอบประกอบครับครับ
พยานหลักฐานเอกสารต่างๆพยานหลักฐานต่างๆที่คุณวีระส่งไปให้
หรือเรียกว่า ป้อนเข้าปากแล้วเนี่ยชัดเจนหมดทุกอย่างมีหมด
แล้วก็มีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับในวันที่เจ็ด กุมภาวันที่แปดกุมภานะ
วันที่เจ็ดกุมภาเนี่ยผมไปนำชี้เลยแล้วก็วันที่แปดป่าไม้
กับตำรวจก็เข้าไปนะครับแล้วก็มีการแจ้งความเพิ่มเติมในวันที่เก้านะโดยป่าไม้
แจ้งความว่ามีการพบบ่อจราเข้อย่างที่ผมบอกนะครับ
ใหญ่สามบ่อบ่อเล็กๆอีกยี่สิบกว่าบ่อบ่อเล็กๆที่สำหรับอนุบาลลูกจระเข้นะครับ ครับ
แล้วก็มีการพบโรงเลื่อยเถื่อนนะมีการพบเลื่อยวงเดือนขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว
มีการพบบ้านหลังใหญ่สามสี่หลังมีการพบ โรงเลี้ยงวัวขนาดใหญ่นะครับ
มีวัวหลายร้อยตัว นะอันนี้คร่าวๆนะมีการพบ บ่อบาดาลนะครับ ครับ
ที่ขุดเจาะลงไปลึกกว่าสิบห้าเมตรนะโดยไม่ได้รับอนุญาตสิบสามบ่อ อย่างเงี้ย
ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งครับ
เอาล่ะคุณวีระเดี๋ยวช่วยกันพอ วางหูกันแล้วเนี่ย
ผมออกจากรายการเดี๋ยวผมช่วยตามอีกทางหนึ่ง

ช่วยกันตามอีกทางหนึ่งว่ามันมันเป็นไป ได้ยังไง อยู่ๆสำนวน คดี หาย มัน เกิดขึ้นได้ ยังไง นะครับเออ
แล้วบอกว่ามีส่งไปส่วนกลางส่วนกลางไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เพราะ จริงๆ แล้วเนี่ย สำนวนคดีออกจากที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งเนี่ย ไม่มีใครรับเออ ครับ
ต้องมีความชัดเจนว่า มีใครมารับเอาไปมีการเซ็นรับมีการส่งมอบ ครับ

แต่นี่อยู่ขึ้นมาหาย ไปโดยไม่มีร่องรสั่งการด้วย วาจา
แต่เรื่องนี้สั่งการโดยวาจาทั้งหมดครับเพื่อไม่ให้มีหลักฐานครับดูสิครับ
เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางไทยรัฐเขาจะตามเรื่องนี้ต่อฮะ

ขอบคุณครับเป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับอยู่สำนวนหายฮะ
จนป่านนี้ส่วนกลางไม่รู้อยู่ที่ใครไม่มีใครเห็นไม่รู้อยู่ที่ไหน
เออนี่คือเรื่องแปลกที่นำมาขีดเส้นใต้
ต้องตามเรื่องนี้กันต่อฮะคุณน้ำแข็งฮะคุณปุ้ยครับ